มาเรื่องความรักกันดีกว่าคุณผู้ชม
มันช้ำอกช้ำใจจริงค่ะ
ดิฉันตามแต่วันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมา
คุณเจี๊ยบนะคะคุณเจี๊ยบเบนจพรอาสยามวัยสี่สิบแปดปีค่ะ

โดนสามีเด็กเททิ้งค่ะคุณผู้ชม
ไม่รับโทรศัพท์อายุห่างกัน ยี่สิบเจ็ด ปี

แต่ว่าปีนี้เห็นว่าจะไปมั่นกับสาวชุมพร

มันซ้อนไปซ้อนมาล่าสุดค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบุกไปที่ชุมพรเลย

พี่เจี๊ยบเนี่ยไม่ได้รักเขาจริง

ตัดใจเนี่ยบอกว่าจะหย่ากับพี่เจี๊ยบแล้ว ใช่เหรอแล้วทำไมพี่เจี๊ยบดูตามเขาจังเลยง
ไปฟังกันเลยค่ะ ก็เพราะว่าเรามีปมตรงที่ว่าเขาไม่ได้รักเราจริง
เราก็สังเกตมาเป็นระยะหนึ่งแล้วที่ว่า คือสังเกตมาโดยตลอดว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปเขาต้องการจะแยกกับเรานะเอ๊ะพอเราไปคอนเสิร์ตด้วยเขาบอกว่าไปด้วยไม่ได้
ถามเจี๊ยบเองดีกว่าฮะว่าผมขอยา เจี๊ยบเขาไม่ยา ไม่อยากให้ ในจุดนั้นนะ จนมีกระแสว่าเออที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยคือ ถ้าทะเลาะอะไรกันนิดหน่อย
ก็จะมีการบล็อกเฟสจะมีการบอกเลิกบอกหย่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลิกกันเดี๋ยวก็หย่าเราถูกกดดันมาตลอด
คือเราเลือกอย่างเงียบเขาอยากฟ้องให้เขาฟ้องไป เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาทำอะไรกับผมไปบ้าง ส่วนตัวเขาเขาน่าจะรู้เนาะ
บ้านก่อนนะคะ ฟุกบอกว่าบ้านเขาไม่ได้จนนะ คือบ้านเขาอาจจะเป็นแบบชั้นเดียวริมทะลงทะเล เขาก็ทำแบบเอ่อเขาเรียกชาว ประมง ค่ะ เออ ทำประมงเออ
ก็มีตรงมีตังมีรังนกองนกแอ่นไปนะคะแล้วเรื่องงานแต่งอีกเขาบอกว่าพี่เจี๊ยบบอกว่าเป็นคนออกงานออกเงินให้ทั้งหมดไม่จริง
แม่ไปกู้เงินเข้ามาสองแสนแล้วมาจัดไปแล้วเงินได้ซองหมดพี่เจี๊ยบเก็บไปหมดเลย
อ้าวแล้วที่บอกว่าซองให้คุณแม่หมดอะเอายังไงกัน แน่ ค่ะ ไม่ จริงก็คือพูดไม่ตรงกันเนี่ยเดี๋ยววัน นี้เดี๋ยวจะต้องโทรสัมภาษณ์พี่เจี๊ยบแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คุณฟุ๊กยอมรับผิดเนี่ยแหละค่ะเรื่องที่ไปมั่นสาวคนที่สองนะคะที่ชุมพรบอกว่าเขาเนี่ยผิดเองนะคะ
ก็ไปสานสัมพันธ์กับน้องที่อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ แต่เรื่องมันดันมาแตกแตกก็ตอนที่แบบว่าที่จะไปมั่นหมาย ค่ะเออ
เขาบอกว่ายังไม่ได้แบบยกขันทงขันหมากไปแบบนั้นหรอก คือแค่ไปคุยกับผู้ใหญ่แต่ว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยอันนี้ตามที่คุณฟลุกอ้างนะฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเข้าใจผิดว่าเออจะมีการจัดพิธีมั่น
คราวนี้ฝ่ายผู้หญิงก็เลยมีญาติผู้ยงผู้ใหญ่มาแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชายเนี่ยคุณฟลุ๊กเนี่ยไม่ยอมมางาน
คุณผู้หญิงที่ชุมพรเขาก็เลยต้องไปแจ้งความว่าเขาโดนเทงานมั่น
ไปฟังตรงนี้จากคุณฟุ๊กกันเลยดีกว่าค่ะ
เราก็ไม่ได้บอกครับเพราะเราคิดว่าเรากับเจี๊ยบคงจะจบกันได้สวยไม่ได้มีงานมั่นหรือจะแต่งเกิดขึ้น
แล้วที่เอาสินสอดไปให้เอามีการ ยังครับยังไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น

ถ้าผมขอถามว่าถ้าเป็นงานวิวาจริง

เพื่อจะไปขอน้องเขาคนนี้แต่งงานอย่างถูกต้อง

เพราะว่าผู้ชายเขาต้องการหย่านะ
ก็คงจะพร้อมประทูเดือดนะดิฉันว่าเนาะ